วันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวนนทบุรีนะฮะ
อุบัติเหตุรถชนท้ายกันค่ะแล้วก็มีคุณตาที่ถูกชนท้ายเนี่ย
แกก็ไปยืนอยู่ที่หน้ารถของคู่กรณี ค่ะ
เพื่อรอให้ประกันมาอืมหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น

โอ้โห รถคู่กรณีนี่ไปตอนจะไปนี่แกก็พยายาม
ดึงประตูรถเอาไว้ คือวิ่งตามเลยอุ้ยแล้วอันตรายมากอะค่ะ
ดูฮะแล้วแกกลิ้งอยู่กลางถนน ค่ะ
คือทางคู่กรณีเนี่ยตามเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเขาว่ายังไงท่านรอฟังนะฮะ
แต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์เอาไว้ก่อนนะฮะนี่
คุณตาสมเกียจนะครับอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเป็นอดีตครูพระนะครับ
โอ้โหคือรถเนี่ยชนกันแล้วก็ลงมาเคลียร์กันแต่ว่าคู่กรณี อยู่ดีๆขับรถออกไปซะอย่างนั้นเลยนะครับ
นี่ได้รับบาดเจ็บนะฮะโชคดีไม่ถูกรถคันอื่นชนเอาด้วย
วันนี้คุณตาสมเกียจไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะฮะนี่สพบังใหญ่นะครับ
คุณตาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าธันวาคมตอนบ่ายโมง
วันนั้นตากับภรรยานะฮะตากับยายเนี่ย
กำลังขับรถออกไปกินข้าวที่ห้าง
ยายเป็นคนขับขับมาถึงที่เกิดเหตุคือปากซอยบางใหญ่บางครูรัฐสอง
จังหวะที่หยุดรถนะอยู่อยู่คู่กรณีเนี่ย
พุ่งมาชนท้ายรถของตาเฉยเลยนะแต่คุณยายเป็นคนขับนะ
คุณตาก็ลงไปคุยกับคู่กรณีภาพจากกล้องหน้ารถของคุณตาเนี่ยนะฮะ
คือคุณตาลงไปคุยกับคู่กรณี คู่กรณีที่อยู่รถคันหน้าเนี่ยรถ
เก่งคันสีทองเนี่ยบอกเขาไม่มีประกัน
คุณตาก็เลยบอกว่างั้นให้ยายเนี่ยโทรเรียกประกันมา

ระหว่างที่รอประกันอยู่คู่กรณีสตาร์ทรถ
บอกว่าเดี๋ยวจะขับไปจอดรอข้างหน้ากันแล้วกัน
แต่คุณตาสมเกียจบอกเห็นท่าทางไม่ค่อยดี
เลยไปยืนขวางเอาไว้ คู่กรณีก็บอกจะไปจะไป
คุณตาก็เลยนี่ฮะพอเห็นเขาขับออกไปเกาะประตูรถนะครับ
แล้วก็เป็นไปตามคลิปที่ท่านเห็นเลยนี่
บาดเจ็บหมดเลยเห็นไหมฮะถลอกปอกเปิดหมดเลย
ตอนนี้ยังเจ็บตัวอยู่เลยนะฮะปวดตามเนื้อตามตัว
ปวดสะโพกแล้วก็มีบาดแผลถลอกด้วย
ถ้าดูท่าทางเขา ผมมองดูลักษณะแล้วเขาจะหนีแน่
ผมก็เลยไปยืนตรงประตูแล้วบอกใจเย็น
เดี๋ยวประกันกำลังมาพอดีประกันโทรมาที่แฟนส่งมา
ผมก็โทร รับเขาบอกประกันกำลังจะมาถึงแล้ว
ผมก็บอกว่ากำลังมาถึงแล้วใจเย็นบอกไม่ได้

เขาไม่ฟังเสียงเขาก็เลยเราออกวูบ

บอกเฮ้ยเดี๋ยวมานี้ดิ
พอไปผมก็ต้องเหวี่ยงไปตัว
จะล้มผมก็ต้องถอยแล้วล้มไปเลย

เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาตามตัวให้นะฮะ
คู่กรณีรถคันที่โอ้โหลากคุณตาไปเนี่ย
ชื่อลุงติ๊กนะอายุห้าสิบแปดปี เสื้อ สีเหลืองนู่นนะครับคุยกันแล้วนะครับว่าจะ
นี่ฮะนั่งอยู่นี่นะฮะลุงติ๊ก วันนี้มาพบตำรวจแล้วนะครับ
บอกว่าขอยอมรับผิดทุกอย่าง ต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
ถามว่าเออแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ยอมรอประกันเขา
ติ๊กบอกว่าแกต้องรีบไปหาพี่เขย
พี่เขยเนี่ยตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสามอาการหนักมาก
ทางพี่สาวเนี่ยเขารออยู่ที่บ้านต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ด้วยความใจร้อนตอนนั้นที่มีรถตอนไปชนท้ายแล้ว แล้วจอด อยู่เนี่ย ดูแล้วนะใครน่าจะรับผิด
แกบอกแกรอไม่ไหวแกต้องรีบขับรถไปก่อน
แล้วดูตอนจังหวะที่คุณตาล้มลงนี่ตอนนี้เห็นไหมคุณตาดึงประตูเนี่ย
ลุงติ๊กแกบอกแกไม่เห็นจริงนะ แกไม่เห็นว่าคุณตาสมเกียจเนี่ย
ยังตามดึงประตูไปถึงกลางถนนแกคิดว่าปล่อยมือไปแล้ว
ผมจำเป็นต้องออกรถไปเพื่อที่ไปเยี่ยมพี่พี่เขยที่ป่วยหนัก ครับ

แต่ว่าเขาจะรีบส่งโรงพยาบาล

ใช่ก็เลยผมรีบออกเลย

เลยไม่ได้รู้ว่าลุงเกาะอยู่
แต่ว่าสักพักก็ลุงเขาปล่อยมือแค่นั้นแหละครับ
เราเห็นตอนเขาล้มลงกับพื้นไหมครับ

เราเราเห็นคลิปตอนไหนแล้วแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
ก็ทางตำรวจก็ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเจรจากันนะครับ

แกบอกแกยอมรับผิดแกขอโทษ

แต่คุณตาสมเกียจบอกไม่รับเงิน

เรื่องรถชนท้ายอะไรก็ว่ากันไปนะ

แต่เรื่องที่แกบาดเจ็บถูกดึงถูกลากไปเนี่ย

ขอดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด

คือลุงติ๊กถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนอย่างนั้นเนี่ย

ผมต้องรีบไปเยี่ยมพี่เขยเยี่ยมญาติเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะไรก็ว่าไป